สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สดใหม่

น้องมดด้วยครับนะครับ วันจันทร์ที่ห้าธันวาคม
รองวีคเอ็นนะฮะ เขาบอกเดือนนี้วัน ใช่ฮะ

Long weekend ครับผม ก็ต่อด้วยวันรัฐมนูล
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อืมนะฮะ ก็สองอาทิตย์เลยเนาะ
ที่แบบว่าลองวิกเอ็น นะ ใช่ครับ แล้วแล้วเมไหนอะ
ยัง ยัง อีกสิบ กว่าวัน นะฮะ ยังยังอีกสอง วีคนะครับผมนะฮะอ๋ อ
โอเคนะครับ เอ้าไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับ
เรื่องของโควิดนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะครับรายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายสัปดาห์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สาม ธันวาคมคุณผู้ชม
ผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ราย
เฉลี่ยแล้วก็คือหกร้อยสิบสองรายต่อวันนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายสัปดาห์ก็จำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
กับห้ารายเฉลี่ยแล้วก็คือเสียชีวิตวันละสิบห้าคนนะครับ
ส่วนข้อมูลสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ
ผู้ป่วยผู้หายป่วยสะสมนะฮะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน กับ เก้าสิบสาม รายครับ
ผู้เสียชีวิตสะสมนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายครับ
เนี่ยนะครับ ด้านกรมควบคุมโรคนะฮะกระทรวงสาธารณสุข
ก็รายงานสถานการณ์รายสัปดาห์นะครับอัปเดตเมื่อวันที่สี่ธันวาคม
บอกว่ามีผู้ป่วยปอดอักเสบนะฮะทั้งหมดเนี่ยหกร้อยสามสิบสองราย
แล้วก็ผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจนะครับอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าราย
ข้อมูลจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สะสมนะฮะ อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านสองแสนห้า
กับเก้าร้อยสี่สิบห้าโดส อืมก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เยอะนะ เอ่อ ครับผม เยอะนะฮะตอน นี้กลับมาแล้ว
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งนะฮะสะสมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ล้านโดส
นะครับก็คือครอบคลุมทั้งหมดเนี่ย แปดสิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองนะฮะ
สะสมอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าเจ็ด ล้านโดส
ครอบคลุมอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ครับเข็มที่สามนะฮะ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด ล้านโดส
เนี่ยนะครับคือเหมือนกับยอดที่ที่ฉีดเนี่ยเหมือนกับก็ลดลง
แต่ว่าจริงแล้วคุณจะต้องไปฉีดกันเอาไว้ก็ดีตอนนี้คือเขารณรงค์กันบอกให้ไปฉีดนะฮะ
ส่วนทางด้านในแพทย์ ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์นะฮะ
ท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านก็เปิดเผยบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
พบผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นตามที่กระทรวงสาธารณสุขคาดการเอาไว้
เนื่องจากอากาศเนี่ยเริ่มเย็นนะครับแล้วก็มีการเปิดเทอมรวมถึงมีวันหยุดยาว
ประชาชนเองก็เดินทางออกไปทำกิจกรรมต่างๆขอแนะนำนะครับกลุ่มที่เสี่ยงนะฮะ
ได้แก่ผู้สูงอายุทั้งที่ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือว่ารับ
วัคซีนเข็มสุดท้ายนานเกินสี่เดือนแล้วยังไงเนี่ยไป รีบฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับ
โดยในแพทย์ธิรวัตรเหมจุธานะครับหรือหมอดื้อ
ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าทานฟ้าทลายโจรตามที่สาธารณสุขแนะนำ

แต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะกินต่างกัน

เมื่อเหลือขีดเดียวแล้วก็ยังแพร่เชื้อได้
ฉะนั้นควรใส่หน้ากากหรือว่าทานข้าวคนเดียวก็คือ

คือ ห้าวันก็ อืม

เพราะส่วนใหญ่มันก็ต้องห้าวันถึง เจ็ดวัน ตอนเนี้ย ถ้าสมมติติดรอบที่แต่ก็ยังติดได้อยู่ใส่ไว้ก่อน ถูกต้อง
เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่คนจะกลับมาติดรอบสองกันแล้ว
แล้วก็เขาก็บอกว่ารอสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ไม่รู้ว่ายาต้านที่เรามีอยู่เนี่ยเขาจะต้านได้หรือเปล่า
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้ฟ้าทลายโจรอาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า
แต่ไม่ใช่แบบจะรอสองขีดเลยเช่นวันนี้เป็นไข้ตัวร้อน
ตบไปเถอะฟ้าทลายโจรซัดไปก่อนเพราะมันมีขายทั่วไปอยู่แล้ว
เขาก็เลยบอกว่าน่าสนใจเกี่ยวกับฟ้าทลายโจร
เพราะว่าสายพันธุ์มันมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อย
โดยเฉลี่ยแล้วประมาณเจ็ดวันนะอาการก็จะหายไป

นะครับเพราะว่าวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยจะจางแล้ว

แต่ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง
นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า

เพราะมันเป็นกลายกลายพันธุ์คือมันก็จะอ่อนลงแต่
จะติดง่ายขึ้นใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่า
แต่ละคนที่เสียชีวิตตอนนี้เขาบอกโอเคยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้น
แต่สูงขึ้นมาเนื่องมาจากว่าหนึ่งโรคประจำตัว
ถูกต้องไหมฮะหรือภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยแบบว่าบกพร่องทั้งหลายโรคทางเดินหายใจ
พีกัญชา ที่ชลบุรี ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยสรุปแล้วเด็กเก้าขวบมันจะมายำยำกัญชาทำบ้องกันเป็นเลยเหรอ โอ้ริมหาดฮะน้องมด อืม
เขาบอกว่าต้องแอดวานนะถึงจะทำเป็นแบบว่าดูดบ้องได้
เขาก็เลยทั้งหมดเนี่ยมันจัดฉากขึ้นมามีผลทางการเมืองหรือเปล่า

เขาว่าอย่างนั้นเพราะเด็กเก้าขวบมันไม่น่าจะหากัญชามาได้
แต่อีกหลายความคิดเห็นก็บอกเยอะแยะ เยอะแยะ
เด็กเก้าขวบทุกวันนี้มันทำกันเป็นแล้วเขาว่าอย่างนั้น ฮะ
ซึ่งวันนี้คุณอนุทินอย่างแรกเลยคุณอนุทินเขาออกมาพูดเลยบอกว่า
ภูมิใจไทยเองเนี่ยนะฮะภาพเด็กสูบกัญชาเนี่ย
คนพานคนมีปัญหาให้ไปทะเลาะกันเองในพักแล้วเขาก็ย้ำชัดมาว่า
ภูมิใจไทยเนี่ยไม่เคยสนับสนุนกัญชาสันทนาการ
คือเขาพูดมาตั้งแต่ต้นว่ากัญชาเพื่อเศรษฐกิจกัญชาเพื่อการแพทย์
แต่ปรากฏว่าวันนี้คนไทยทั้งประเทศเห็นแต่กัญชาเพื่อสันทนาการแล้วก็เด็กนะครับ
เช็คกันเอาเองว่าใครแน่ที่สนับสนุนและไม่ลดไปคุยระดับลูกพัก
เขาว่าอย่างนั้นไม่ลดตัวไปคุยกับระดับลูกพักแล้วล่ะ
มันกลายเป็นประเด็นเรื่องใหญ่มากพอสมควรว่าสรุปแล้วเด็กเก้าขวบอะ

หรอกฮะแล้วเด็กเก้าขวบอะมันมันยำกันเป็นแล้วเหรออันเนี้ย
นายราเมฆรัตนชัยวงศ์เนี่ยนะครับ

ไปแบบฟูลทีมไปแบบพักภูมิใจไทยฟูลทีมเลย
ไปแบบว่าบอกนครพนมจะต้องแบบว่าขอ
เอาเด็กเก้าขวบมาสูบบ้อง นะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องเนี้ย อืม
พักภูมิใจไทยอย่างแรกเลยต้องหาหลักฐาน ว่านายแพทย์บัญญัติเจนตนะจันเนี่ย
สสระยองเขตสองเนี่ยพักประชาธิปัตย์เนี่ย
จัดฉากยังไงและทำวิธีการไหนบ้าง
เราไปฟังคุณอนุทินสักนิดมีเสียงไหมคะ อ่าไม่มีไหมคะ ไม่ค่ะ
นะครับเด็กเล่ร่อนนี่ไม่ใช่แค่สูบกัญชาอย่างเดียวนะครับ
เด็กเล่ร่อนบางคนที่ดมกาวที่ กินเหล้าที่ กินที่เสพยาเสพติดเนี่ย
มันเราต้องดูว่าประเภทของปัญหา มูลเหตุของปัญหาคือเด็กเล่ร่อน
ก็ไปจัดการเด็กเร่ร่อน เรามองว่าประชาธิปัตย์ไม่ทำหน้าที่ให้
นะ ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มองว่าประชาธิปัตย์ไม่ทำหน้าที่
สสสสประชาธิปัตย์ที่ระยองเขา คุณหมออะไรนะ
เขาก็คงมีมีประเด็น เหมือนกับว่า ก็ไม่รู้จะทำไงก็สร้างเรื่องขึ้นมามั้ง
เด็กเก้าขวบที่ไหนเราจะไปจะไปจะไป เด็กเดี๋ยวฟังดิ
เด็กเก้าขวบที่ไหนจะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชา ไปซื้อใบยาสูบกัญชา
แล้วก็มาแอคท่าให้คนถ่ายรูปก็จัดฉากกันมาทั้งนั้นรู้กันอยู่
แหละวันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นคุณหนุ่มกัญชัยครับผม
ว่าเด็กเก้าขวบที่ไหนจะไปซื้อบ้องกัญชา
เด็กเก้าขวบที่ไหนเนี่ยจะแบบว่าเด็กเร่ร่อนทุกคนเนี่ย
เราโตกันมาอะไรเด็กที่แบบว่าขออนุญาตว่าเด็กที่แบบไม่มีบ้าน
อ่าฮะ อืม เขาก็ดมกาวกันอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาก็มียาเสพติดประเภทอื่นอยู่แล้วหรือเปล่า
ทำไมจะต้องเอากัญชามาเป็นประเด็น อืม
นะฮะวันนี้คุณอนุทินเขาว่าอย่างนั้นว่าทำไมจะต้องเนี่ย
โอ้โหใกล้วันเลือกตั้งเนี่ยทำไมแบบเห็นไหม
มีข่าวแบบนี้ ใช่ครับ แต่ละคนจะดุเดือดพอสมควร
รคภูมิใจไทยวันนี้นะครับก็ได้คำตอบจากนายพระ
ดอนปริศนานันทกุลซึ่งเป็นโฆษกพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้ตั้งข้อสังเกตเรื่องการจัดฉากก่อน
ไม่เพียงแค่พรรคภูมิใจไทยที่เห็นเช่นนั้น
สังคมเขาหมายถึงว่าสังคมประเทศไทยเนี่ย

เพราะผู้มีประสบการณ์กับการใช้กัญชา

สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่เนียน

เนื่องจากการสูบกัญชาจากบ้องอะ

ใช่ต้องมีแบบปัญญาประดิษฐ์นะครับผม

โบ้งชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะทำกันเองได้
แต่เขาบอกค่าใช้จ่ายในการสูบบ้องมันแพง
และที่สำคัญเนี่ยเด็กจะไปสูบบ้องได้ไง

หนึ่งมันจะต้องมีประสบการณ์เป็นเวลานานแล้วนะ

จึงเป็นไปไม่ได้ว่า เด็กเร่ร่อนนะฮะ

แต่ที่ผ่านมาก็เป็นเด็กทั้งนั้นหรือเปล่าคุณหนุ่มข่าว

ก็คือคนที่สูบบ้องเนี่ย
บางทีสูบแบบบุหรี่เป็นตัวเนี่ย

ก็เหมือนกับเด็กที่จะเอากันเอาเงินอะ

ขอโทษว่าแม่ทำงานได้วันละสองร้อยบาท

ถึงปุ๊บก็ถามตำรวจว่าไงตำรวจไม่
รู้เหรอว่ากัญชาเสรีแล้ว

เอาบ้องไปโรงเรียนเลยนะฮะเอาบ้องไปโรงเรียน

สูบกัญชาก่อนเข้าเรียนพอนั่งเรียนปุ๊บ

สำหรับมันมีผลต่อสมองนะใช่ครับ
ขอบอกเลยว่ามันมีผลเห็นป่ะบางคนเวอ

ต้องให้ทำความเข้าใจกับประชาชนพอสมควรว่า
ปลดล็อกกัญชามาเนี่ยแล้วจะใช้กัญชายังไง
ถ้าอย่างนั้นมันจะกลายเป็นยาเสพติดที่ถูก ถูกต้องป่ะ เพราะวันนี้กัญชาทุกคนปลูกหมด มันจะกลายเป็นยายาเสพติดที่ถูกกว่าเหล้าถูกกว่าเบียร์ถูกกว่าบุหรี่ ใช่ ถูกต้อง อืม
ถูกต้องแล้วเข้าถึงได้ง่ายมากฮะ ฮะ นะครับ ถูก ขนาดเดียวกันวันนี้เขาบอกว่าทางพรรค
ภูมิใจไทยบอกการโยนให้คนที่จับพิรุษนะฮะได้ไปหาหลัก
ฐานจึงเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผล

ก็ย่อมรู้กันเฉพาะผู้ดำเนินการเท่านั้นแหละ
แล้วเราก็ไม่ได้กล่าวหาว่าใครเป็นคนทำแต่ยืนยันนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะ
ไม่ปกติอย่างแน่นอน ซึ่งนายแพทย์บัญญัติเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับข่าวสารที่ไร้เดียงสาจริงๆก็ได้ อื
ส่วนที่สังคมเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่า ประชาธิปัตย์จัดฉากปล่อยข่าวเหรอ อ่านี่ก็
เพราะอะไรเพราะประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไม่ร่วมร่วมไม่ใช่เขาร่วมรัฐบาลอยู่ฮะเขาไม่ร่วมโหวตกับพรบย่อยของการใช้กัญชา
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นการปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยปล่อยข่าวจัดฉากขึ้นมาเพื่อทำดิสเครดิตหรือเปล่า
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ควบคุมยากและถ้าหากเป็นห่วงเด็กจริงเนี่ยต้องจับประเด็นปัญหาให้ถูก
รวมถึงควรหารือกับรัฐมนตรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณอนุทินเขาบอกแล้วนะฮะว่า วันนี้เราไปดูเว็บไม่ต้องอะไรหรอก
เข้าหลังตึกไป สุขุมวิทไปอโศกเนี่ย ร้านกัญชาเต็มเลย ร้านกัญชาประหนึ่งบาเบีย ตอนเนี้ย อืมอ่าฮะ ใช่ครับ อืม
ทุกๆห้าร้อยเมตรมี เจอ ครับ ทุกๆห้าร้อยเมตรมี ข้าวสารมี ทุกที่มีร้านกัญชาหมด
วันนี้คุณอนุทินเขาพูดออกมาอย่างชัดเจนเลยนะฮะเขาบอกเลยว่ากำชับหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ให้ดูแลการใช้ประโยชน์จากกัญชาให้เป็นไปตามกฎหมายโดยเฉพาะนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เขามีการมอนิเตอร์ในออนไลน์เพราะในออนไลน์เนี่ยมีการขายกัญชากันเยอะ
คือเรื่องนี้ครับจากกรณีที่ภรรยาเนี่ยนะฮะเขาไปร้องกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกให้พาไปตามคดีหลังสามีเนี่ยถูกวัยรุ่นนับสิบคนนะครับ
รุมทำร้ายร่างกายโดยใช้ปืนตบหัวจนกระทั่งสามีนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่คืบหน้านะฮะ โดยคู่กรณีก็บอกว่าเขารู้จักกับตำรวจ
นะในสนดอนเมืองทุกคนด้วยนะฮะ ล่าสุดนะครับในซีนามสมมุติเปิดเผยบอกว่าตนเองเนี่ยแหละคือคนที่ใส่เสื้อสีชมพูในคลิป อืม
ตอนเกิดเหตุตนเองเนี่ยกำลังใช้ปืนบีบีกันยิงหนูหลังบ้าน
แล้วได้ยินเสียงว่ามีคนกำลังโต้เถียงกับแฟนของตนอยู่
จึงเดินออกมาแล้วก็เห็นว่าน้องชายในกลุ่มเนี่ยกำลังชกต่อยกับชาย
คนที่ตะโกนหาเรื่องแฟนของตน ตนเองจึงวิ่งเข้าไปห้าม
โดยขณะวิ่งเข้าไปพยายามห้ามเนี่ยมีบางช่วงนะฮะที่ตนนั้นใช้ปืนบีบีกันเนี่ย
เนี่ยฮะ ลองดูนะครับ เนี่ย นี่ฮะ เนี่ยมาแล้วนี่นี่ นี่หยิบมาแล้วนี่ อ่าเดี๋ยวลองถอยใหม่ดิน้ำไว้น้ำไว้ โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ ดูดิ

ปืนปืนกระเด็นเออนี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะนั่นผู้เสียหายเห็น

คือชายคนนี้เนี่ยชื่อในซีเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแหม

ยิงหนู โอ้โหที่บ้านหนูเยอะ
ยิงหนูบอกถือบีบีกันเอาบีบีกันยิงหนู

มีจริง เออก็เลยวิ่งออกมา วิ่งออกมาก็ถือบีบีกันมาด้วยก็ยอมรับนะว่า
ในระหว่างนั้นพยายามห้าม ห้ามแล้วก็พยายามเลยเลยเอาเอาปืน
เอาปืนบีบีกันเนี่ยตีไปที่หัวของคู่กรณี ห้ามก็ห้ามแล้วไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าฮะ
ครับ เออเนี่ยฮะคือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้รุมทำร้ายนะครับ
รวมถึงวันเกิดเหตุนะครับเรื่องคู่กรณีที่นั่งดื่มกินอยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่ในการมึนเมา
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจที่เข้าไประงับเหตุก็ได้แนะนำพวกตนบอกว่า
ให้ไปแจ้งความเรื่องถูกทำร้ายด้วย โดยในเอและในบีก็บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
สังเกตเห็นว่าทางคู่กรณีนั่งดื่มสุราอยู่กับเพื่อนที่โต๊ะหินอ่อน
ตรงข้ามกับกลุ่มของพวกตนมีการตะโกนถามพี่สาว
ซึ่งเป็นแฟนของพี่ในกลุ่มว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนของเขาหรือเปล่า
ซึ่งทางฝั่งพี่สาวเนี่ยก็ไม่ได้มีการโต้เถียงอะไรต่อมาตนกับพี่คนนึงเนี่ย
เดินเข้าไปซื้อเครื่องดื่มที่ร้านขายของชำบริเวณหลังโต๊ะหินอ่อน
จึงแวะถามคู่กรณีว่า พี่ มีปัญหาอะไรกับพี่ผมหรือเปล่า
แต่ว่าคู่กรณีคนนี้ลุกขึ้นไปชกเขาก่อนอืมเขาก็เลยลุมทำร้ายเอาว่าอย่างงั้นครับ
แล้วนั่นนะฮะทางฝั่งในซีเสื้อชมพู ก็วิ่งออกมาเพื่อความปรารถนาดี
ยิงหนูเหรอเธอยิงหนูฮะในบ้านวิ่งในครัว นี่ตบซะเห็นไหมล่ะนี่

ยิงหนูเหรอ คนเราก็แปลกนะยิงหนู ยิงหนู
แต่ภาพวงจรบอกชัดทุกอย่างอยู่แล้วฮะ
แต่ฉันชอบตรงยิงหนูเนี่ยแหละเธอ ยิงหนู ที่บ้านหนูเยอะลืมออกมาแต่อีกอันนึงคุณ
หนุ่มเนี่ยมันไม่มันมีเนื้อขาวแบบว่าที่คนฆ่าแมวเธอเห็นป่ะ อ่าพี่หนุ่มบอกโหดมาก

คนขายบอกเนี่ยกลัวแมวมันเหงา ก็เลยเอามาอีกตัว นึง แล้ว สองตัว เขาซื้อมา สองตัว

ไม่เขาซื้อเขาซื้อมาสองตัวแล้วตัวหนึ่งของเขารู้สึกมันจะหลุดไป
ชื่อว่าไอ้โกโจ้โกโต้อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนั่นน่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปตามหาปรากฏไปเจอว่ามีชายคนหนึ่งชื่อลุงเทียน
อายุหกสิบกว่าแล้วถือหางแมวอยู่อย่างงี้ถือหางแมวแล้วก็
พอเขาเดินไปก็เอาหมาแมวเนี่ยฟาดไปกับพื้น โอ้โห ก็คือถือหางแล้วก็ฟาดลง
ฟาดลงไปกับพื้นอย่างเงี้ยตีไปอย่างเงี้ยตีไปอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็บอกว่ามึงมึงแบบว่าเลี้ยงแมวปล่อยในบ้านกูทำไม เอ อื
เขาบอกถ้ามากัดกูทำยังไงอ่าฮะเขาก็แค่บอกว่า
หลังจากนั้นพอตำรวจไปเขาบอกเขาอะไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า ไม่มี เจตนา เออ อืม อืม แต่
แต่ว่าต้องการให้แมวเนี่ยนิ่ง หมายถึงให้แมวไม่หลุดออกมา
ไม่เขาบอกแมวต้องการสงบให้แมวนิ่ง ตีนี่คือ ลูบหัวก็ได้พี่เกาคาง
แต่คนมันไม่ฟาดเลยคือตีแล้วตายตายสิตายดิ

เข้ามาทำไมบ้านกู เออ โรคจิตหายเลย เฮ้ย ว้าย มึง

แม่เจ้าของแมวทำไมไม่เลี้ยงแมว
มันอยู่ในบ้านกูกูไม่ได้ไปฆ่าบ้านมึง มันอยู่ในบ้าน

ไม่เขาบอกแล้วเขาเนี่ยในตัวที่สองนะคุณจะบอกให้
นี่ตัวที่สองแล้วนะคุณจะบอกให้ก็ว่าอย่างนั้น

คือมันหลุดออกมาจากบ้านเขา
ใช่หลุดออกมาจากบ้านเขา

ก็ไปดูแลเองอะทำไมมึงมีปัญญาเลี้ยงแมว

ปล่อยมาบ้านกูทำไมถ้าเกิดแมวมาอยู่บ้านกู

แต่ว่าเขาบอกในตัวที่สองแล้วเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือคือ

ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า แต่ให้มันนิ่ง

โชโตะพาไปหา สามสี่ โรงพยาบาล

มันมัน มันแบบมันหนักมากมันแบบมันหนัก

สมองสมองสมองมันพังหมดเลย
ใช่ฮะเนี่ยนะฮะ

บ้านคนอื่นเลี้ยงให้สองวันครับ
แล้วก็บอกแล้วก็โจ๊กก็ไปตะเวนหาโจ๊กโซคูไปตะเวนหาว่าอยู่ในระแวกบ้านอยู่ตรงไหน

แถวบ้านโจ๊กใจดีมากผิดกับข่าวนี้เลยฮะ

บางคนเขาเกลียดบางคนเขาก็ไม่ชอบเออ

ทำไมถึงปล่อยให้แมวเนี่ยไปบ้านคนอื่น

แต่ไอ้คนที่แบบว่าหลุดไปในบ้านเขาไอ้คนที่ฆ่าแมวเนี่ย

แทนที่จะไล่ไปเออถ้าเขาไม่ชอบก็ไล่ไปที่

เมื่อรู้อยู่แล้วว่าแมวตัวนี้ใครเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ควรจะไปฆ่าเขาเพราะเขาก็ซื้อมา

แต่บางคนบอกเอ้าคุณลุงเขาก็บอกว่าทำไมอะ

ลุงผิดไหมก็ผิดที่แบบว่าเขาฆ่าในบ้านเขาไหม
ฆ่าในบ้าน ใช่ แล้วใครเถียงได้ล่ะเขาฆ่าในบ้านเขาเพราะ

ฟัง เข้ามาแล้วเปล่าล่ะ เออเข้ามาแล้วเปล่าล่ะ เข้า

ข้อหาละเมิด บุกรุกอะ เออมีบุกรุกด้วยคุณเลี้ยงอะทำไมไม่ มีข้อหาละเมิดเหรอคะ
ถามคุณออยนะ หมาก็หนึ่งชีวิตแมวก็หนึ่งชีวิต กลัวจะดึงมือคุณออยไปกัด
ที่เป๋งเลยนะ กูไม่เดรัจฉานดิกูคนดิเดรัจฉาน ใจเย็น

คือน้องเขาบอกเขาก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ลุงเขาก็บอกอ้าวแค่สารไปเลยไปเลย
เพราะว่าแมวก็หนึ่งชีวิตหมาก็หนึ่งชีวิต

อืมโอ้อยากถามทนายจังเลยว่าอย่างนี้มันแบบ
ใครจะผิดใครจะถูก อยากรู้จังเลยอะ

แต่ตำรวจเขาแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว
มีพรบ แล้วภาพมันชัด ใช่ทารุณกรรมสัตว์

ก็นั่นแหละก็น่าจะผิดตรงทารุณกรรมสัตว์

ไม่รู้ว่าเหตุผลที่บุกลุกมาจะเป็นเหตุผลพอเพียง
เนี่ยก็ต้องบอกคุณเจ้าของด้วยว่า

ส่วนคนที่เป็นเพื่อนบ้านก็ต้องใจเย็นไปทำแบบนี้

ถูกแต่ก็เอาจริงคือบางบ้านเขาก็เกลียดสัตว์ก็มี
หลุดไปบ้านที่มันเอาปืนไล่ยิงหนูอยู่กัน

แบบว่าคนในหมู่บ้านแบบเอายิงเอาแมวแมวจรอะ

บางคนเมตตาธรรมหรือไม่เมตตาธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อ่าฮะใครเป็นธาตุแมวใครเป็นธาตุแมวก็อีก

บางคนอะไล่ยิงแมวจรอะ
ฉันเห็นกับตาถามว่าพี่พี่ยิงแบบว่าไม่กลัวบาป
เขาบอกยิงมากลัวมันเข้ามาขี้ในบ้านมากกว่าบาป

เขาบอกขี้มันเหม็นหรือบางทีเขาบอกเนี่ยฆ่ามันหมดแหละ
เพราะอะไรแมวมาออกลูกในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเจอคนรักก็โชคดีไปแต่ถ้าเจอคนที่แบบไม่รักแมวก็
ก็ต้องหาวิธีการแบบว่าคุยกันอรุมอร่วยกันให้ได้

เขาบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยกำลังแรงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง

เขาบอกวันนี้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง
และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้
อันนี้คือเราก็จะได้ยินอย่างนี้มาตลอดนะฮะ
ลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นเราสรุปโดยรวมคือภาคใต้อะ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะฮะ

ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์

วันนี้เรารู้สึกว่าคนไทยรู้จักกับคำว่าน้ำป่าไหลหลากกันเยอะแล้วเนาะ

น้ำป่าไหลหลากในตอนนี้นะครับ
แล้วก็ แน่นอนน้ำล้นตลิ่ง

ขอให้ชาวเรือเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองด้วย
ขณะเดียวกันเราไปดูที่นครศรีธรรมราช
เขาลงไปตรวจความพร้อมของกำลังพล

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกนครศรีธรรมราชเนี่ยน้ำเริ่มท่วมแล้ว
อืม ก็ไปดูที่ศรีชนท่าสาราอาจจะต้องมีการอบพยพประชาชนแล้วนะฮะ
หากฝนยังคงตกต่อเนื่องอย่างเงี้ยวันนี้ถ้าสารากำนันผู้ใหญ่บ้าน
รวมทั้งประสานกำลังทหารนะฮะร่วมสนับสนุนตลอดเวลา
ตอนนี้จังหวัดที่น่าจับตามองคือนครศรีธรรมราชเพราะเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้วห้าอำเภอ
ประกอบไปด้วยศรีชนนะฮะแล้วก็ประชาชนได้รับ ผลกระทบ สองร้อยครัวเรือน
แล้วก็อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนสิบห้าหลัง
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยมีโอกาสสูงประมาณห้าสิบเซน อืม แล้วมีพัทลุงอีกแม่ตอนนี้
ภาคใต้พายุเข้าเนาะนี่น้ำป่าไหลหลากนะ ภาคอีสานน้ำเริ่มลดหมดแล้วเนาะ
น่าจะลดมกราน่าจะหมดแล้วล่ะ อากาศหนาวน่าจะเริ่มมานี่พัทลุงนะฮะ
พัทธลุงล่าสุดคือโอเคละภาคใต้ ก็ต้องระมัดระวังกันนี่ในเมืองนะฮะ โอ้โห
นี่ในเมือง นี่เข้าบ้านเรือนเรียบร้อยนะครับ บ้านไหนอยู่ต่ำก็เข้าเลย
ครึ่งหน้าแข้งนะที่พัทลุง ปรากฏว่าเหมือนว่าแล้วน้ำก็ทั้งทั้งปีเหมือนกันแม่เนาะ
น้ำท่วมมาทั้งปีเหมือนกันนะ ใช่ทั่วแต่ละภาคสลับกันเลยอะ
นะฮะช่วงนี้ภาคใต้ครั้งที่แล้วก็อยู่ภาคอีสานนะครับทั้งปีเลยทีเดียว
อะมาที่เรื่องราวของแก๊งมนุษย์ป้าครับคุณผู้ชมครับแห่จวกยับนะฮะ
มนุษย์ป้าเปิดเพลงดังลั่นสนั่นรีสอร์ทนะฮะ
เต้นกันยับเลยทีเดียวที่ภูทับเบิกนั่นเอง
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวบนภูทับเบิก
อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเปิดเพลงในรถเสียงดัง
แบบไม่มีเกรงใจนักท่องเที่ยวรายอื่นนะฮะนะครับ

นึกว่ามีคอนเสิร์ตไม่ใช่ฮะมาจากรถเลยเครื่องเสียงรถ คนอื่นเขานอนกันเขาไม่ได้
โอ้คนก็ออกมาดูกันอะ ใช่ฮะว่าเสียงรถมาจากไหน นี่ครับโอ้โห
เปรียบประหนึ่งมีคอนเสิร์ตเลยทีเดียวนะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปก็มี
ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะครับ ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมครับ เช่น ไม่เปิดไ
ฟังที่บ้านปะ เออหรือขึ้นไปเต้นอยู่บนรถอะ ถูกต้องต้องเป็นคนนิสัยยังไงนะ

แล้วก็ไปสอนเรื่องการใช้พื้นที่

นอกจากนี้ยังได้ตำหนิผู้ประกอบการที่พัก

เพื่อให้หยุดการกระทำดังกล่าวอีกด้วยฮะ

โอ้โหเต็มที่ฮะมดสนุกสนานไง

แล้วตอนเช้าเช้าแล้วถ้าเกิดคนตื่นสายอะเนาะ อืม

ถ้าเป็นแม่อยู่นั้น โอ้ฉันวีด

ด่าให้โดนบีบีกันปืนยิงหนูนะ
สั่งหมูกระทะมา นั่งกินฟังเขาเสียงเพลงไปเลย
ครับผม แบบคนเราอยู่ทุกวันนี้มันก็แปลกๆเนาะ
มันมีสื่อโซเชียลที่จริงมันก็มีมาตลอดนั่นแหละ
แฟรงค์แบบโอ้โห ถูกต้อง
เวลาที่แบบสมควรหรือไม่สมควรนะ
บางทีเปิดเพลงไปช่วงแบบกำลังเขานอนอยู่อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ควรเหมือนกันนะฮะ
ติดเคยไปจัดกระดูกกันไหม พี่พี่เคย แต่ถ้ามันต้องเอาหมอที่ดีๆหมอเก่งๆอย่างฉันเมื่อก่อนก็ก็ก็ตลอดเงี้ยทุกวันนี้ฉันก็รักษาด้วยการฝังเข็ม มันดังเสียงมันดังไหมเวลาดังจัด
ไม่ฝังเข็มก็ฝังเข็มไงแต่ไอ้จัดกระดูกไม่
ใช่ จัดกระดูกคือคือที่เขาจับแล้วก็จับบิด กึก แล้วก็เวลานอนก็จะกดกระดกกระหลัง กักกักอย่างเงี้ย จัดกระดูกคือ บิดกึกกึก ไม่แล้วมันมัน อ่า ใช่ของมดดำให้สับเปลือจัด
กระดูกไหมฮะ ตัดเรียงตัดเรียงเป็นรูปคนไง คนตายที่บ้า ซึ่งเขาบอกว่าผล ผลเกี่ยวกับการวิจัยนะฮะ แบบ

หรือการผ่าหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังเนี่ย

นี่แหละเขามีอาการปวดคอเรื้อรังมาอย่างนี้ตลอดเวลาเลย

หมอนด้วย หมอนที่นอน หมอน

มีประวัติอาการปวดคอเฉียบพันธุ์

ร่างกายเนี่ยอ่อนแอไปทั่วร่างกายเลย

เราจะได้ยินคำว่ารักษาจัดกระดูก

ภายในร่างกายให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
วันนี้มันเป็นแพทย์ทางเลือกเยอะแยะไคโรแพคติก

เลเซอร์บ้างบางทีก็ใช้เป็นไอ้

การบาดเจ็บของเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ย

แล้วก็เป็นถึงอมภาษณ์ทั้งตัวเลยนะครับ

ส่วนคอแตกแล้วก็ส่งผลให้
เกิดการตีบของเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองทั้งสองข้าง

เฉียบพันธุ์ฮะ โอ้
แล้วก็การปริ้นของหมอนหมอนรองกระดูกเนี่ย

ข้อกระดูกสันหลังอักเสบชนิดตึก

ของเส้นเอ็นกระดูกเนี่ยแหละนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีแคลเซียม

จนทำให้กระดูกสันหลังแต่ละท่อนเนี่ยเชื่อมติดกัน
แล้วก็เสียแนวการวางตัวที่

ซึ่งเป็นโรคที่ได้พบได้น้อยมาก

เอาจริงแล้วมันก็จะมีทวีความรุนแรง

ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพิการได้นะฮะ

ทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยแตกหักได้ง่าย

ออกมาย้ำถึงวิจัยดังกล่าวว่า
อันตรายร้ายแรงจากการจัดกระดูกคอ

การจัดกระดูกเนี่ยควรทำหรือเปล่า

มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย

รายงานเคสของผู้ป่วยรายนี้อาจบ่ง
ชี้ถึงผลข้างเคียงที่รุนแรง
ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการจัดกระดูกเหมือนกัน นะฮะ อืม

หากท่านเชื่อถืองานวิจัย

แนะนำเรื่องการรักษาแบบอนุรักษ์
สำหรับผู้ป่วยที่มีการปวดทางกระดูก

เชื่อหรือไม่ว่าการออกกำลังกาย

ถ้าคุณออกกำลังกายถ้าคุณขยับบ้างเนี่ยแล้วก็คงจะอยู่ยาว
กว่าการรักษาเพราะบางครั้งเนี่ยการรักษาที่ง่ายและปลอดภัยก็คือเริ่มจากตัวเราเองเนี่ยแหละ อ่าฮะ ก็คือให้ไปออกกำลังกายหรือการบริหารดีกว่า ถูกต้อง เขาก็บอกว่ากายภาพอะ

แต่สมมุติทุกวันนี้จัดกระดูกยังไงอะ

คือคือคืออันนี้คือคือตามอันนี้

ตามแบบว่าผลวิจัยผลผลที่เกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก

จากการวิจัยคือมันอาจจะมีผล

ที่แบบเคยไปทำแล้วเหมือนกับดัดคอแบบดัด

มันไปเหมือนแบบมันทำให้แบบ เออมันตีบหรืออะไร ไปตีบ

แล้วเวลาที่คุณเงยหน้าเหมือนคนยิงธนูอะ

มันจะทำให้คุณมองแล้วมึนงง
อะไรอย่างนี้
คือมันจะมีอาการแบบมึนเวียนงง

หมอเขาก็จะมีวิธีการจับ

ของแบบหลอดเลือดที่คออะไรอย่างนี้

เออเออเออเพราะว่าพี่อะเคยไปหาหมอพี่มีมี
เคยมีอาการแบบมึนงงมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ไม่พี่ไม่เคยไปจัดแต่หมายความว่าพี่มีอาการแบบมึนงงมึนอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม แล้วพี่หนุ่มเคยจัดไหมคะ
บางทีหมอเข้าไปเขาจะลองเขาจะเทสไงว่า
มันมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดตรงที่

เพราะผลงานวิจัยก็ถามว่ามันมีโอกาสมันก็มีโอกาสที่คุณคุณหนุ่มบอกนั่นแหละ
ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ครับ
ฝังเข็มอย่างเดียวฉันไม่กล้าจัดฉันกลัวเจ็บเพราะมันต้องหันแบบกรึ๊กเงี้ย ไม่แต่ของมดคือที่แบบไม่ไม่มีอาการปวดไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไรใช่ไหมขอคอของมดเองอืม มาฮะ เนาะ อะโอเค ครับเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
โอ้คุณผู้ฟังในโซเชียลเต็มเลยนะฮะ เขาว่าไงบ้างฮะเอ็มจี้ ว่าไง คุณมารินีบอกว่า
เคยไปจัดกระดูกมาค่ะ กลับบ้านคอหันไม่ได้หลายวันเลยค่ะ เป็นไงฮะ
เพราะเหมือนต้องหมุนคอให้ลงล็อกกว่าจะดีขึ้นก็หลายเดือนค่ะ
เมื่อก่อนชอบไปนวดแล้วให้หมอนวดดัดคอดัดหลังให้ประจำ
รู้สึกว่ามันโล่งดีค่ะทุกวันนี้หมอบอกเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วจ้า
ทำไมอะ ไปไปไปบ่อยไงมดไปทำบ่อยกระดูกคอเสื่อมเลย
อ๋อเหรอ ใช่ไงเพราะว่าไปบิดบ่อยไปไปทำตรงนั้นเยอะไง
ว่าเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วค่ะ โอ้โห เรียบร้อยทำบ่อยก็ไม่ดีอาจจะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องนี้เศร้าจริงนะฮะ
สาวคนหนึ่งเนี่ยท้องแก่ใกล้คลอดนะคุณผู้ชมครับ
ประกาศขายดวงตาตัวเองนะฮะข้างหนึ่ง
ต่อลมหายใจเฮือกสุดท้ายนะครับ
เรื่องนี้นะฮะจากกรณีที่นางสาวนางครับ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวโขงเจียมนะครับ

ต่อมานะผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปที่นางสาวนาง

ตนและสามีชาวลาวเนี่ยทำงานที่กรุงเทพ
แต่เมื่อสี่เดือนที่แล้วนะสามีของเธอเนี่ย
ป่วยกระทันหันแล้วเสียชีวิตครับ

แต่เนื่องจากเป็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ
จึงได้มานอนรอคลอดที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ตอนนี้เนี่ยคิดไม่ตกจริง
มีเงินติดตัวอยู่หนึ่งร้อยบาท
คิดอยากจะขายดวงตาข้างหนึ่งนะครับจำนวน สองหมื่น บาท

เอาไว้เป็นทุนนะครับเอาไว้สำหรับลูกที่จะเกิดมาใหม่
แล้วก็เป็นทุนในการสร้างอาชีพในอนาคตให้กับลูก
รวมไปถึงเก็บเอาไว้เป็นทุนทำอาชีพให้กับตนเองหลังคลอด

ก่อนจะมีสามี คนลาวเคยมีสามีคนแรกนะครับ
ก็นอนไหลตายขณะท้องได้หกเดือน
เมื่อลูกชายอายุได้ยี่สิบสองปีก็มาประสบอุบัติเหตุ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้เสียชีวิต
พอมาอยู่กับสามีชาวลาวทำงานที่กรุงเทพ
สามีก็มาตายอีกตอนนี้หมดทุกอย่างแล้วทุกทาง
บ้านก็ไม่มีที่ทำมาหากินก็ไม่มี
ประกาศขายดวงตาเอาไว้หาทุนไว้ให้ลูก

น้ำเลยอ๋อไม่มีเสียงนะ อะโอเค เนี่ยฮะคือชีวิตคนเนี่ยก็คือ เห็นไหม อืม
ใช่พี่ต้องขายดวงตาเพื่อแบบเอาเงินมาคลอดลูก
แล้วมีเงินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง ตอนเนี้ย ลำบากมาก
แล้วตอนนี้ตอนนี้คือคนที่อยากช่วยเขาทำยังไง

เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปตามตามเรื่องนี้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
เพราะเมื่อกี้ดูจากข่าวที่นักข่าวโทรไปสัมภาษณ์ก็มีข้อมูลแค่นี้
ยังแบบเหมือนเหมือนพอมีข่าวว่าจะขายดวงตาเขาก็ลงโทรไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น

พี่ว่าน่าจะมีคนอยากจะช่วยเหลือเนาะตรงนี้นะครับ
น่าจะช่วยพอจะช่วยได้ในเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวต้องตามกันต่อแล้วกันนะว่าเปิดรับบริจาคหรือเปล่านะครับ
นะฮะอืม วันก่อนคนฮือฮากันใหญ่

นี่จมูกของงูอะเขาบอกว่ามันสำหรับการผสมพันธุ์

บอกว่าโดยงูตัวผู้เนี่ย

เฮ้ยอันนี้คือมันเหมือนแบบพญานาคมากอะ

เขาบอกว่าการแสดงออกมาเวลาสืบพันธุ์เนี่ยก็ปริศนาว่าที่แท้จริงนั้นน่ะคืออะไรกันแน่ก็ยังไม่มีใครตอบได้แต่เขาบอกอันนี้คุณหมอเขาว่าอย่างนั้น อันนี้อ่าฮะ
คือทางนักวิทยาศาสตร์แต่ปรากฏว่าทางหมอดู
อาจารย์ธเนศทาสังสิโมจังหวัดอุดรธานีเนี่ย เขาบอกเป็นหมอดู นะเขาบอกว่าพบงูเขียวเนี่ยมาขดอยู่ที่ขื่อหลังคาสำนักหมอดู ท่านเป็นใครครับ อ๋อ
เหมือนมีหงอนขึ้นมาเลยอะ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลย
ครับผมรู้จัก งูเขียว ตัวเนี้ย แม่มันมี อู้ตายอีหนุ่มถ้า ฉันลุ้น สองแฉกของเธอแต่ยิ่งกว่าสองแฉก เนาะฉันคิดถึงเธอมากกว่าในอี สองแฉก แผลบๆ นั่นน่ะเลีย เห็นไหมเลย แม่ลิ้นสองแฉกเหมือนคุณเลยนี่ เมื่อ กี้ผมเห็นมันมันแลบออกมาผมเห็นมัน ลิ้นเป็นสองแฉกผมก็ นึกถึงคุณทันทีเลยเออดู ตัวเขียวด้วยนะ นี่อ้า
ปากแล้วอ้าปากแล้ว อุ้ยแต่แปลกมากเหมือนพญานาคมากอะ อ้าปากเลยมามับมับมับเห็นไหม
โอ้หนูเช่าเช่า เขาบอกมันมีอย่างนี้ได้เกิดขึ้นก็เมื่อกี้อธิบาย นี่นี่เห็นไหมล่ะ

นักท่องเที่ยวนี่ก็อุ้ยไปถ่ายรูปกันใหญ่เลย

ไม้เลย เมื่อเปิดสำนักก็เห็นงูตัวเนี้ยขดอยู่บนขื่อใต้หลังคา
ตาแป๋วเลยเห็นไหม ตาแป๋วเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม เออตาเนี่ยโอ้โหดูตาแป๋วเลย เฮ้ยดูสิ อืม มันใช่อะ
ลักษณะเนี่ยเหมือนงูเขียวมีหงอนตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นงูเขียวมีหงอนมาก่อน
ส่วนตัวเนี่ยของหมอดูเขาก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของพญานาคแต่คิดว่าคงมาปรากฏตัวให้เห็นแหละ

คือต้องนำเข้าจากต่างประเทศแต่ทำไมไปอยู่ที่เอ่อ

เขาบอกมันมาจากเวียดนามก็มีซึ่งงูอย่างเงี้มันอยู่ที่เวียดนามมี

งูหนูแร็ดอย่างนี้เหรอตกลงเป็นงูหรือหนูหรือเป็นแรด
เขาบอกว่ามันเป็นชื่องูหนูแรด

ซึ่งเขาบอกว่าอาจารย์เจษฎาเด่งดวงบริพัฒน์เนี่ย

จริงแล้วไอ้งูศักดิ์สิทธิ์มีหนอนสาธุกันเนี่ย

งูหนูแรดจะเป็นงูที่ไม่มีพิษ

โดยพบได้ตั้งแต่ตอนเหนือของประเทศเวียดนาม

เด่นมีเกร็ดอยู่บนด้านหน้า

เลยทำให้ถูกเรียกลักษณะว่านอแร็ด
ไง อื ม อืม นะครับ

ตัวเต็มวัยของงูหนูแร็ดเนี่ย
จะมีความยาวจรดร้อยหกสิบเซนร้อยถึง

แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนสีเป็นสีเทาได้

ใช่ไม่ค่อยเห็นเนอะแล้วพี่เราดูรายการ

ฉันเคยไปไปถ่ายรายการ

นานเห็นทีนะฮะ นี่ล่าล่าสุดเมื่อกี้ข่าวที่คุณนั่นน่ะที่เมื่อกี้อ่านข่าว
ประกาศดวงตาอะไรขายดวงตาเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเขามีข่าวส่งเข้ามาบอกว่าพบพิรุธสาวประกาศขายดวงตา อดีตนายจ้างเผยเดือนที่แล้วเพิ่งส่งรูปทารกให้ดูบอกคลอดแล้วครับพี่หนุ่ม อืม
แต่ยังมีข่าวใกล้คลอดลูกอีกด้านเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วยแจ้งผู้ใจบุญ

อ้าวอืมอ่าฮะนะครับกลายเป็นคนละเรื่องแล้วนะฮะ

นะครับจากงูฮะฮือฮาแสงประหลาดพุ่งลงมาที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่านธงชัยครับ
คุณผู้ชมครับเชื่อปฏิหารบวงสวงใหญ่นั่นเอง
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยชื่อว่าคุณวิรัตแสนพันธ์นะครับ
ได้โพสต์รูปภาพลำแสงประหลาดนะครับที่พุ่งจากท้องฟ้านะฮะ
ลงมาที่สารเจ้าพ่อด่าน ขุนด่านทงชัยนะครับ
พร้อมระบุข้อความว่าแฮชแท็กสถานที่พร้อมบวงสรวงเจ้าพ่อขุนด่านธงชัยครับ
ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยนางรำแล้วก็ประชาชนตำบล ซับไม้แดงนะฮะ
ที่มีความเคารพสัทธาเนี่ยต่อเจ้าพ่อขุนด่านทงชัย
ได้สักการะขอพรนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
นี่มีแสงเห็นไหมฮะด้านข้างนะครับผมด้านขวามือของคุณผู้ชมนะฮะ
ถ้าจากจอนะครับล่าสุดนายวิรัตเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีเป็นรองนายกอบต.
ซับไม้แดงครับเปิดเผยว่าตนเนี่ยได้ถ่ายภาพเพื่อ
ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาร่วมพิธีนะครับนะฮะโดยตอนโพสต์ภาพ
ก็ไม่ได้ดูว่ามีลำแสงประหลาดปรากฏหลังทำการโพสต์ไปก็มีคนเข้ามาทักครับ
ซึ่งตนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดจากปฏิหารครับยืนยันไม่ได้ใช้แอปเอฟเฟคนะฮะ
แต่งรูปนะครับผมทั้งนี้เนี่ยทางอบตทรัพย์ไม้แดงครับ
ได้ทำพิธีบวงสวงศาลเจ้าพ่อด่านธงชัยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเชื่อว่า
เจ้าพ่อด่านทงชัยแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยประชาชนส่วนมากเนี่ย
ฝนไม่ตกตามฤดูกาลก็มาขอทำให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นนั่นเองครับนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่ามีลำแสง ถูกต้องสารเจ้าพ่อขุนด่านทงชัยนะฮะ
เมื่อกี้นี้มีแสงมาทางด้านขวามือครับ อืม อีกหนึ่งเรื่องเรื่องคุณไอ้อ้ำ
คุณไอ้อ้ำกับเอสุภาชัยที่เขาไปปรึกษาทนายสิทธาใช่ไหม
เขาบอกว่าถูกบริษัทของดาราดังเนี่ย
นำรูปของอ้ำไปใช้บนกล่องผลิตภัณฑ์

เจ้าตัวก็ได้รับความเสียหายคุณไอ้อ้ำเขาว่าอย่างนั้น
ล่าสุดคุณไอ้อ้ำก็เปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อยู่ในระหว่างการพูดคุยจริงๆที่ผ่านมาก็คุยไปแล้วหลายครั้ง
แต่อันนี้อยากให้มันเร็วที่สุด เพราะอย่างหนึ่งคือมันยืดเยื้อกันมาเป็นปีแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยอรุมอร่วยให้เนื่องจากคิดว่ายังขายไม่หมด
แต่ที่ไปเห็นเนี่ยล่าสุดคือหมดสัญญาแล้วแล้วก็เพิ่งลงวันที่บน
ก็คือเอาง่ายคือที่ผ่านมาคิดว่าของของเก่ายังขายไม่หมด แต่อ้ำบอกที่อ้ำต้องปรึกษาทนายเนี่ย อ่า
พอไปดูปุ๊บไปดูวันผลิตอะเอ้าทำไมจะเป็นกล่องเราอีกอะ
ก็คือผลิตหลังสัญญาหมดแหละ สัญญานางหมดไปนานแล้ว
เพิ่มเอาง่าย ไม่ก็คือหมายความว่าคืออ้ำหมดสัญญาเมื่อประมาณธันวาปีที่แล้ว
แต่กล่องเนี่ยมันมีปั๊มเป็นเดือนเดือนมกรา มกรา อ๋อ อืม
ก็เลยต้องบอกขอคุยหน่อยซึ่งทางบริษัทเขาก็ยินดีตอนนี้ก็คุยคุยกันอยู่
ก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่นี่มันปีนึงแล้วเราไปฟังเสียงคุณไอ้อ้ำกันดีกว่า
ไม่หมดแต่เพอว่าไปเห็นล่าสุดนี่คือของที่หมดสัญญาแล้วเพิ่งลงผลิตในขวดเอ้ยในใน กล่อง
กล่องใช่ค่ะก็เลยอะ ก็ขอคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ผลิตเป็นหลัก คือเราได้พูดคุยกับ หลาย ๆ รอบแล้วอะค่ะ ค่ะ
แต่ทางนั้นทางบริษัทเขาก็ยินดีค่ะ ยินดี

เดี๋ยวเราเอาให้เร็วที่สุดหน่อยอย่าง เงี้ยค่ะอ่า คือทิ้งระยะเวลามาหนึ่งปีหลังจากหมดสัญญา
ใช่ โอ้ถือว่าหนัก ก็ประมาณ
โพสต์รูปไปแบบว่าทางทางนู้นได้ติดต่อมาไหม คือติดต่อตลอดค่ะแต่เราอยากได้เงินเร็วๆเนาะ
ไม่ได้มีอะไร อ้ำตรงไปเปล่า
พี่อึ้งเลยอะ คือนางก็พูดตรงๆนางอะ
เราอยากได้เงินเร็ว นางก็อยากได้เงินเร็วๆคือนางติดต่อมาตลอดเป็นปีๆแล้ว
แล้วก็คือก็อยากได้เงินเร็วก็อยากให้มันกระเตื้องหน่อยนางก็ว่าอย่างนั้น
แต่น่าจะเคลียร์กันได้เนอะหลังบ้าน เขาก็บอกคุยกันอยู่นะคุณ
ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมทุกอย่างก็ต้องใช้เวลา
แล้วก็แต่นี่มันปีนึงแล้วเราก็คิดว่าต้องเอาให้เร็วที่สุดหน่อย
ในส่วนคู่กรณีก็ติดต่อตลอดเราอยากได้เงินเร็วเนาะน่าจะเคลียร์ได้
เลยที่ไปปรึกษาทนายนาง ว่าอย่างนั้น อ่า
โอเคนะครับพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
แลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ มาแล้วไลโอมาแล้ว ก็เมื่อกี้นี้เรื่องของ
น้องผู้หญิงที่ว่า บริจาคดวงตาใช่ไหม บริจาค
ขายดวงตา เออ และ เออขายดวงตาเออขายดวงตาเพื่อที่จะหาเงิน สองหมื่นบาท ขาย ดวงตา หาเงิน ใช่พี่ ครับ
ก็หลังจากนั้นก็มีมีข่าวว่าเหมือนแบบเจ้านายเก่าบอกว่า
เคยส่งรูปลูกมาให้ดูแล้ว แล้วทำไมถึงมามาคลอดอีก อ่า อื

ปรากฏล่าสุดเนี่ยเช็คไปแล้วนะฮะคือคลอดวันนี้

ตอนบ่ายเพิ่งคลอดเนี่ย ทีมข่าวพี่ส่งมาแล้ว ฮะ
เพิ่งคลอดวันนี้ นะฮะแล้วก็ได้ลูกสาว ครับ อืม
ไม่น่าจะเป็นกรณีที่เคยถ่ายรูปลูกแล้วส่งไปครั้งที่แล้ว อ่าฮะ
ที่เจ้านายบอกไว้ คนแรกเขายี่สิบสองนะพี่
ที่เมื่อกี้ว่าเขาบอกรถชนเสียชีวิตใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เพิ่งคลอดวันนี้ได้ลูกสาวเมื่อตอนบ่าย
อืม นะฮะ อ่า กับสามีคนลาวที่เสียชีวิตกระทันหัน
ใช่นะฮะตอนนี้ข่าวมาสองทางนะครับ มาอีกทางหนึ่งแล้ว
ถูกต้องนะครับผม น้องพิงกี้ว่าไงครับน้องพิงกี้
พิงกี้เนี่ยก็อย่างที่บอกตอนนี้ยื่นหลักทรัพย์ออกมาแล้ว
แล้วก็เขาถามพิงกี้ไปไหนบางคนก็บอกว่านางไปปฏิบัติธรรม
นางไปปฏิบัติธรรมอยู่แต่ล่าสุดข่าวที่ออกมาตลอดคือ
นางประกาศขายบ้านทั้งสองหลังเลย บ้าน โชคชัยสี่ ครับ อืม อืม
สองล้านที่บอกเห็นมีข่าวว่าขายบ้านทั้งสองหลังตรงโชคชัยสี่
โชคชัยสี่กับอีกตรงนึงอีกที่ตรงไหนนะอีกที่หนึ่งนวลจันทร์
นวลจันทร์สิบสองล้านนะฮะแล้วก็โชคชัยสี่ก็หลังที่เราเคยเห็นครั้งแรก
นั่นแหละก็คือบ้านที่นางอยู่ประจำนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะ
ได้ประกันตัวออกมาแต่ก็เตรียมหาเงินสู้คดี
ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่มันน่าสงสัยคือ
คือโชคชัยสี่กับนวลจันทร์ทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันทีทั้งสองหลัง
สงสัยว่าพิงกี้เนี่ยนะฮะและครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้าแล้ว
ว่าอาจจะได้ไปสู้คดีในคุกก็เลยรีบเตรียมขายบ้าน
แล้วก็เตรียมไปอยู่ในเรือนจำคงไม่คิดว่าคุณพิงกี้
และครอบครัวจะขายบ้านแล้วก็หลบหนีไปต่างประเทศหรอก
ในรูปด้านล่างเป็นบ้านพิงกี้เขามีรูปอีกไหนขอดูรูปหน่อยนะฮะ
นี่ ก็คือบ้านนวลจันทร์ข้างล่าง
อันนี้ที่ดวงจันทร์ อืมที่ดวงจันทร์นางประกาศสิบสองล้าน
บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าเดิมเยอะแต่ก็ยังไม่สมฐานะนางก็ว่าอย่างนั้น

นะฮะ ออกมาทำงานไหมเนาะ ก็ออกมาทำงานจน
จะต้องใช่แล้วนางจะอยู่ยังไงอะ
ถูกแล้วก็เหมือนกับน้องพิงกี้บอกว่าขอออกมาดูแลคุณพ่อ

เขามีรู้สึกมีพี่ชายสองคน
อยู่ข้างในคนหนึ่งแม่เขาก็อยู่ข้างในครับ

ก็เป็นประเด็นว่าเอ๊ะทำไมน้องพิงกี้ถึงจะต้องขายบ้านทั้งสองหลัง
ก็มีคนตั้งประเด็นขึ้นมานะครับ ผมว่า กันไป
มาที่เรื่องราวของนี่ฮะลูกชายของพี่หนุ่มอีกคนนึง

แฟนคลับแห่เบิร์ตเดย์น้องกรัฟคณาวุฒินะฮะ
ทั้งเงินทั้งทองนะครับเยอะแบบนี้

เป็นอีกหนึ่งปีนะของน้องกรัฟคณาวุฒิก็เลยทีเดียว
เรียกว่าเป็นปีทองของน้องเลยเพราะว่านอกจากจะ
หน้าตาหล่อเหลาแล้วนะครับผลงานภาพยนตร์ที่ตัวเองเล่นก็ปังนะฮะ
ส่วนละครนี่มัดหัวใจใยซุปตาที่เล่นกับน้องเจนี่

ล่าสุดหนุ่มกรัฟเนี่ยอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
งานนี้บรรดาแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
พร้อมใจกันส่งของขวัญนี่ครับคุณผู้ชมมาดูฮะ
โอ้โหตายนี่เงินทั้งนั้นนะฮะ
ที่เห็นอยู่นี่นับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ
เรียกได้ว่าทั้งเงินทั้งทองคำแท่งมาให้เจ้าตัวนะครับ
ชนิดที่เห็นของขวัญแล้วได้แต่ร้องว่าโอ้โหเยอะขนาดนี้จะนับยังไงไหวครับเนี่ย
ดูสิฮะจำนวนสิบห้าล้านบาทครับ

โอ้โหนี่ฮะดูฮะแต่ละแต่นี่คือเหมือนดอกไม้นี่คือเงิน
นะฮะวันเกิดน้องกรัฟคณาวุฒิครับ
โหยิ่งใหญ่ฮะ แล้วก็ตอนนี้มัดหัวใจยายซุปตาเรตติ้งก็ถล่มทลายแล้ว น้องเจนนี่เทียน ยิ่งใหญ่

สุดยอดครับ แล้วคือน้องเขาเป็นคนที่มัธยัสถ์ด้วยนะ เออเป็นคน อืม

ไม่พกเป๋าตังค์ใช่ มันจะมีไม่ก็จะมีเป็น พี่หนุ่มออกให้หน่อยค่ากาแฟ
คู่นี้เขาใช้อยู่ใช่ป่ะเขาก็จะใช้แต่คู่เนี้ย
แบบไม่ฟุ่มเฟือย ใช่ มีแฟนคลับให้รองเท้ามาอะไรเงี้ย
เขาก็เขาก็ไม่ได้เขาจะเก็บไว้ แต่เขาใช้คู่เก่า อ่า อืม
แต่มันจะพังแล้วก็ค่อยเปลี่ยน กางเกง กางเกงก็จะใช้แบบ พังเป็น คู่คู่
ใส่ตัวเนี้ยขา อะไรอย่างเงี้ย รถก็ถ้าไม่พังจริงๆก็ไม่เปลี่ยน อ่าฮะอ่า
นี่ นะฮะโอ้โห สุดยอดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย อืมเขาบอกว่าคือเขา
ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อืมอืมนะฮะ สิบห้าล้านครับ
วันเกิดน้องกราฟครับ สุด อ่าเนี่ยนะครับเอ้ยตอนนี้พ่อก็ไม่ค่อยมีค่าน้ำมัน
เงินเดือนเหมือนเงินทอนนะตอนเนี้ย พี่หนุ่มเจียนให้พี่หนุ่มหน่อยสักหนึ่ง
ถังเต็มถังไป อ่า ไม่แล้วเขาน่ารักนะแฟนคลับเขาอะ
น้องกราฟเนี่ยส่งเงินมาให้พี่ด้วยนะ ทำเป็น เป็นดอกไม้เป็นอะไรพี่
ค้ก ถ้าเป็นเค้กแล้วมีเงินเออ ปีนี้ขอเป็นแบงค์พันนะ เอาเป็นเค้ก แล้วก็มีเดินดึงขึ้นมา
ลูกนะ แฟนคลับให้มาเท่าไหร่พี่หนุ่มตอนนั้น เป็นหมื่น โอ้เป็นหมื่นอะ
น่าจะหมื่นหนึ่งมั้ง เออน่าจะหมื่นหนึ่งนะ โอ้โหน่ารักจริงๆอะ แต่พี่เก็บ
ตังค์เดี๋ยวไปขับรถด้วยนะครับ เนี่ยนะ อ้าวโอเคนะครับ อะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ใต้ร่มราชินี คุณได้ดูยัง สนุกนะ เออนะ ดู ก็สนุกอยู่
นี่ก็เนินเรื่องเนี่ยนะมาถึงตอนสุดท้ายนะครับ
สิบหกจุด แปดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โ หถล่ม
แต่สนุก จริงเนาะ เนี่ยดูดิฮะคือโดยเฉพาะในโซลเนี่ยนะครับ สิบแปดจุดหนึ่งห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครองอันดับหนึ่งซีรีส์ของ ที บี เอ็น นะฮะ แล้วก็ถือเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดในปีนี้อีกด้วย
สำหรับใต้ร่มราชินีเป็นเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจในวังหลวง
ก็พระเอกอะยังไม่จบซีรีส์แม่มีคนจองตัวแบบแบรนด์ยี่สิบตัว เหรอ
คนที่เล่นเป็นมงกุฎเป็นเป็นองค์รัชทายาท

ก็คือเขามีลูกชายหลายคนอ่านี่นะ

คือเล่นละครเก่งมาก

เหมือนมีบางเพจเขาแบบว่ามาเปรียบเทียบเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วนะ

แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเล่นอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นทนายเหมือนกัน

เป็นละครสะท้อนเรื่องของเยาวชน
ที่เหมือนกับกฎหมายเยาวชนอ่อนไป

คือแบบให้เยาวชนแบบที่ไปทำทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยโดน
ในเฟซบุ๊คอยู่คนสปอยเยอะตอนจบไง

ห้า สิบหก สิบห้า สิบหก อ่าช่วงนี้พี่ชาวไปดูเวนเดย์ครับ

โอ เค ครับผม โอ เคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
มาที่เรื่องราวของแม่ชมกันนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ที่แฟนคลับเนี่ยแห่ทักที่ใบหน้าน้องพายุนั่นเองครับ อืม
ในทุกๆวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีนั้น
หลายครอบครัวนะครับก็จะมีการถ่ายภาพ
คู่กับคุณพ่อออกมาให้ได้ชื่นชมกันนะครับ
เช่นเดียวกับครอบครัวของพ่อน็อตแล้วก็แม่ชมพู่นั่นเองนะฮะ
ล่าสุดแม่ชมเนี่ยได้โพสต์ภาพลูกๆนะทั้งสามคน
นะฮะนอกจากพี่แฟนคลับแล้วเนี่ยจะโฟกัสความน่ารักแล้วก็อบอุ่นของครอบครัวนี้นะครับ
ยังมีหลายคนเนี่ยแห่เข้ามาทักเรื่องใบหน้าของน้องพายุ
ว่าตอนนี้เหมือนคุณพ่อมากเลยทีเดียว

ช่วงยืดแล้วเนี่ย นะฮะ

จริงผอมไหมแองจี้ ผอมเลยอะ ผอม ผอมแล้ว ผอมลงเนาะครับผมนะฮะอ่าก็หน้าเหมือนคุณพ่อแบบ
ป้ายแดงดีเจพุทธลงสนามเลี้ยงลูกจริงอบอุ่นละมุนนะฮะ

อ่านี่นะครับอืมเห็นไหม นี่นี่ นี่ มาแล้ว นี่
ผมเยอะเยอะเนอะ ผมดกจริงเลยเนี่ยนะครับ ดีเจเนอะผมดกมากฮะ
เด็กชายพีเจหรือน้องพีเจ พิศลาพงศ์
อ่าเนี่ยลูกชายสุดที่รักนะของคุณพุทธพุทธิชัย
แล้วก็คุณจุ๋ยวรัทยานะครับล่าสุดแม่จุ๋ยก็แชร์ภาพนี้เลยฮะ
น่ารักลูกเอ้ย ต้อนรับวันพ่อแห่งชาติ พร้อมกับ โอ้โหตาจมูก
จมูกมาแล้วตามาแล้ว ลูกอ่อนป้ายแดงสนามจริงได้เริ่มแล้ว

หล่อมากเลยนะ ผมดกนะผมดกมาก

ตอนเด็กพี่เช้าก็ผมดกแบบนี้แหละฮะ
โตมาขึ้นมขี่มอไซค์เยอะ

เหมือนจุ๋ยคุณไอ้จุ๋ยหน้าเข้มอยู่แล้วไง เออหน้าเหมือนจุ๋ย

แฟนลุ้นมีเบบีกลับมาด้วยเนี่ย
เดือนแล้วที่แดนกับแพตตี้เนี่ย
ทั้งคู่บอกว่าหลังแต่งงานเนี่ย

แน่นอนสิ่งหนึ่งเขาชอบท่องเที่ยวกัน

พร้อมระบุข้อความสั้นผ่านอินสตาแกรมว่าฮานีมูล
งานนี้ก็มีคนไปคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กันเยอะเหลือเกิน
อีกคู่ก็ที่เขาเฮกันก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใบเฟิร์นก็ ตกลง รับ ศึกษาดูใจเนาะพ่อเนาะ อ๋อใบเฟิร์นตกลง เรียบร้อยแล้ว นี่ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะน้องใบเฟิร์นบอกขอบคุณพี่หนุ่มที่เปิดทางให้ แต่ตอนนี้ไลน์ผมพัง ไม่รู้เข้าไม่ได้มันเข้าแล้วมันค้างตลอดเลยอะ ทำไมครับพี่ แล้วจากนี้เขาจะอย่างพี่หนุ่มเจอน้อง